ว่านะจะยากดีมีจนยังไงคนไทยก็ไม่ทิ้งกันคุณ
เราก็อ่านข่าวเข้ามาตลอดว่าร้านอาหารเขาเนี่ย
โควิดแบบนี้นั่นเองนะคะตัวเองก็เดือดร้อนค่ะแต่ว่าพี่คิงก่อนบ่ายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แล้ว
ก็อยากจะส่งต่อน้ำใจดีๆ ให้กับคนอื่นด้วยนะคะไม่ลืมบ้านเกิดจริงๆค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่คิงบอกเลยว่าพี่น้องที่นั่นลำบากค่ะก็เลยขนข้าวสารอาหารแห้งกันไปเลยสี่ร้อยชุดค่ะ ค่ะ
แจกจ่ายกลุ่มผู้ประกอบอาชีพกลางคืน
อันนี้เป็นอาชีพแรกนะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะ
พี่คิงบอกกับทีมข่าวเราว่าด้วยความที่ว่าเขาเอง

ตอนนี้ไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะกรอกหม้อแล้วล่ะค่ะ โครงการนี้ เราทำเพื่อเพื่อนักดนตรีจริงๆกลุ่มอาชีพพวกนี้จริงอย่างน้อยผมเชื่อว่าข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้น่าจะ
ชีวิตเขาได้อย่างผมเองเนี่ย
ถามว่าตัวผมเองก็เดือดร้อนได้รับผลกระทบเหมือนกัน
โดนค่าบ้านค่ารถค่าอะไร
โดนเหมือนที่ทุกคนโดนเหมือนกันแต่ว่าใจหนึ่ง
ที่ที่เรายังสู้อยู่ได้ก็คือเรามีกำลังใจ

ตัวเองก็เดือดร้อนแต่ก็ทนเห็นพี่น้องเดือดร้อนไม่ได้เหมือนกันค่ะ